คุณผู้ชมเราต้องแก้ปัญหานี้ยังไงคะกับเยาวชนที่อายุยังไม่ถึงสิบแปดกันเลย

กลางดึกกลางดื่นไม่หลับไม่นอนหนังสือไม่อ่าน
มือนึงจับมีดมือนึงจับปืนอัดลมอีกมือจับขวาน
แล้วไปขี่รถท้าทายไล่ลุมทำร้ายกัน
กลุ่มที่โดนทำร้ายไปเนี่ยโอ้โห
โดนมีดฟันเข้าที่คอนะคะโดนมีดฟันเข้าที่หัวเกือบตายอะค่ะ
แล้วมีวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ด้วย
นี่ค่ะตะลุมบอลกันเลยขี่รถไล่กันแบบไม่ได้แคร์ใครเลยนะคะ
วัยรุ่นหกคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสามคันค่ะอาวุธครบมือมีดขวานปืนอัดลม
รุมทำร้ายแก๊งวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงที่นั่งเล่นอยู่หน้าร้านค้าในพื้นที่บ้านคลองขวดที่อำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ
จากการสืบสวนตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสามทุ่มสิบห้าตุลาคม
และทั้งสองฝ่ายอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีเลยค่ะ
กลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนหากลุ่มคู่อริอยู่หลายรอบ
ซึ่งวงจรปิดจับภาพได้เลยว่าวนไปก็เวียนมาอยู่ในพื้นที่หาว่าคู่อริอยู่ที่ไหน
ไปเจอกลุ่มคู่อรินั่งเล่นกันอยู่หน้าร้านค้าก็บุกเข้าไปแล้วรุมทำร้ายเลยนะคะ
อีกฝ่ายนึงไม่ทันตั้งตัวรู้ตัวอีกทีก็เผชิญหน้ากันแล้วก็วิ่งแตกกระเจิงเอาตัวรอดกันหมดเลยคนละทิศคนละทาง
เบื้องต้นเห็นบอกว่ากลุ่มคนก่อเหตุมากันสิบคนนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาสี่คัน
กลุ่มผู้บาดเจ็บมากันหกคนค่ะวิ่งหนีเอาตัวรอดไปได้เกือบหมดแต่มีสองคนที่หนีไม่ทันนะคะ
คนหนึ่งอายุสิบหกปีโดนฟันเข้าที่คอโชคดีแผลไม่ลึกก็เลยอาการปลอดภัยแล้ว
แต่อีกคนสิคะอายุสิบห้าปีโดนฟันเข้าที่หัวค่ะอาการคือสาหัสนะคะตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่
วันนี้เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุได้คลิปจากกล้องวงจรปิดฝั่งตำบลสวนพริกมา
ตอนสองทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที เราจะเห็นกลุ่มคนเจ็บหกคนนะคะ เดินมาเหมือนยืนรอใครสักคนอยู่ที่สี่แยก
จนสองทุ่มห้าสิบเก้านาทีกลุ่มคนเจ็บบางคนก็ไปนั่งเล่นที่ศาลาอเนกประสงค์บางคนก็ออกกำลังกายรอค่ะ
ถ้าสังเกตดีเอาจริงกลุ่มคนเจ็บนี่ก็ไม่ได้มามือเปล่านะ มีดและขวานก็มีมาเหมือนกัน
สามทุ่มยี่สิบเก้านาทีค่ะ กลุ่มคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสี่คัน รวมละสิบคน
อันนี้จังหวะ นั่นถืออาวุธนะแล้วก็ออกกำลังกายรอนะส่วนนี้คนก่อเหตุมาแล้วนะขี่ข้ามสะพานมาสี่คันสิบคนมุ่งหน้าไปหากลุ่มคนเจ็บค่ะ
นี่วนไปวนมาเห็นไหม สามทุ่มครึ่ง กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถกันมาสี่คันมาจุดนัดพบตรงสี่แยกใกล้กับศาลาอเนกประสงค์ที่เมื่อกี้มีแก๊งเมื่อกี้เขาออกกำลังกายรอกันอยู่อะ ออกกำลัง
รอเลยนะ รอเขานัดเจอกัน เนี่ยมานัดเจอตรงสี่แยกเอ้าไม่อยู่แล้วไม่เจอและหาตัวไม่เจอ ก็เลยขี่วนตามหาตัวค่ะ
วิ่งหนีกลับไปที่บ้านพักเพราะว่า เจอกลุ่มคู่อริมากันหลายคน
อันนี้วิ่งแล้วเห็นไหมอันนี้คือวิ่งหนีตายเลย

อีกคลิปเป็นกล้องมือถือชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ
เป็นจังหวะที่กลุ่มคนก่อเหตุกำลังรุมทำร้าย
วิ่งไล่ฟันกลุ่มคนเจ็บแล้วก็ตะโกนโวยวายเสียงดังอาวุธครบมือ

เขาบอกบางคนนี่ต้องกระโดดน้ำหนีตาย

ทีมข่าวไปคุยกับแม่ของน้องคนเจ็บที่โดนฟันเข้าที่คอค่ะ
คุณแม่บอกว่าลูกชายกับกลุ่มคนก่อเหตุเคยเรียนโรงเรียนเดียวกัน
วันเกิดเหตุเนี่ยคู่อริโทรมาด่าลูก
แล้วก็ท้าทายบอกให้ออกไปเจอกันในช่วงหัวค่ำ
ลูกชายก็ไปพร้อมเพื่อนก็ไปรอกลุ่มคู่อริ
ฝั่งลูกชายไปหกคู่อริมาสิบ
แล้วพอลงจากรถปุ๊บกลุ่มคู่อริก็วิ่งเข้ามาฟันเลย

ฝั่งลูกชายสู้ไม่ได้ก็เลยรีบวิ่งหนี
แต่คนที่หนีไม่ทันก็คือลูกชายกับเพื่อนเนี่ย

แม่บอกหลังเกิดเรื่องแม่ไปแจ้งความ
แต่ตำรวจบอกเป็นเหตุทะเลาะวิวาสทั้งสองฝ่าย
แต่แม่บอกว่าฝั่งลูกแม่เจ็บหนักนะ

ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาแบบ

วิวาสปกติอะนี้ต่อไปเนี้ยต่อไปอะ

ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็คือแค่ทะเลาวิวาส

ก็บอกว่าฝั่งคู่อริท้าทาย

มาดิในที่นี้มันไม่ใช่สามสามแล้วไง
มาดิแล้วมันก็เงื้อมีดฟันเลย

ตัวเขาก็เข้าไปแอบในบ้านชาวบ้าน

โดนเข้าหัวแบบจังเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุทั้งหมดแล้ว
ส่วนใหญ่ก็เยาวชนนั่นแหละกำลังประสานผู้ปกครองให้พามามอบตัวค่ะ